ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นายอนุสรสมบุญวัยสามสิบสองปี
เจ้าของฉายาเสือโหยนะฮะผู้ที่ก่อคดีอาทยากรรมนะครับ
ลักทรัพย์ข่มขืนนะครับแล้วก็ก่อเหตุมานับไม่ถ้วน
เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น ล่าสุดออกมาได้สองเดือนก็ก่อเหตุอีก ค่ะ
ใช่หลบหนีขึ้นป่าไปนะข่มขืนเขาขโมยของอะไรเขาเนี่ยนะครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ถูกจับได้นะครับเนี่ยฮะแม่ก็รู้ข่าวก็มาดูลูกชายนะครับ
ในป่าบนภูเขาอะค่ะ เนี่ยแม่ก็มาบอกอะไรที่ผิดก็รับสารภาพไปลูก
อย่าทำแบบนี้อีกเลยนี่ฮะเมื่อคืนนี้ที่เจ้าหน้าที่คุมตัวไว้นะครับ
เพื่อแจ้งข้อหาสอบปากคำสอบสวนดำเนินคดี
วันนี้ตอนเช้าแม่ของนายอนุสรหรือว่าเสือโหย
ก่อคดีลักขโมยอาหารข้าวของของชาวบ้านตั้งแต่เด็กอะ
ตั้งแต่อยู่ปหก จนตำรวจเขาตั้งชื่อว่าเสือโหย
ช่วงนั้นละครกำลังดังมีเสืออยู่คนหนึ่งชื่อเสือโหย
มาเยี่ยมลูกชายซื้อข้าวเหนียวไก่มาให้นะครับแล้วก็กุ้งทอดด้วย
บอกว่าเป็นอาหารที่ลูกชายชอบ แม่บอกว่ารู้สึกโล่งใจ
หลังจากรู้ว่าลูกยังปลอดภัยเพราะทีแรกก็กลัวว่าจะถูกวิสามัน
เมื่อคืนได้เจอหน้าลูกได้กอดลูกก็ดีใจ
บอกลูกไปว่าสิ่งไหนผิดก็ว่าไปตามผิด
ถ้าทำผิดจริงต้องยอมรับผิดแต่ถ้าไม่ได้ทำก็สู้คดีไปนะครับ
ต่อไปนี้ขอให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย
รับว่าตอนนี้ไม่ต้องกังวลหรือว่าเป็นห่วงแล้วว่าลูกจะถูกทำร้ายไหม
เพราะอย่างน้อยลูกติดคุกแม่บอกว่าก็ยังไปเยี่ยมได้
ใจก็คือจับกุมโดยดีโดยที่ไม่มีการ
ทำลาย จ้ะ ก็ไม่มีอะไรจะเล่น
ความจริงก็
ติดคุกอยู่สิบสองปี สิบสองปีเนี่ยเข้าออกเข้าออกอยู่เก้าครั้งใช่ค่ะ
ครั้งล่าสุดออกมาเมื่อสองเดือนที่แล้วก่อเหตุอีกนะฮะ
ข่มขืนแล้วก็ลักทรัพย์นะครับเมื่อคืนจับได้
ตำรวจสพคีริรัฐนิคมบอกว่าหลังจากแจ้งข้อหาสอบปากคำนะครับ
ซึ่งพันธมตเอกวิรุณสุวรรณวงศ์รองภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ก็มาสอบปากคำนายอนุสรด้วยนะซึ่งนายอนุสรขณะที่สอบสวน
ได้ให้ปากคำทั้งน้ำตาอันนี้ตำรวจบอกนะครับ
และขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะ แต่เมื่อคืนเนี่ย
ที่ถูกคุมขังอยู่ที่สถานีตำรวจนะครับ ก็ได้กล่าวอ้าง โดยอวดโม้ว่าที่ผ่านมา
เขาเคยถูกจับดำเนินคดีมาหลายครั้งก็หลุดรอดมาได้หลายคดี
ตอนนี้ถูกจับก็จับได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็หลุดนี่พูดอย่างนี้เลยนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิรุณได้กำชับให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานให้มากที่สุด
ทำสำนวนคดีให้รัฐกลุ่มที่สุดเพื่อให้เพียงพอต่อการส่งฟ้อง
แล้วก็ให้ได้ข้อหานักนะครับและให้นำคดีเก่าเก่าที่เคยก่อเหตุเอาไว้
เอามาตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยว่าเคยถูกจำคุกคดีอะไรมาบ้าง
ทำสำนวนส่งอายการส่งสารท่านท่านจะได้เห็นว่าอ๋อเคยถูกจับติดคุกคดีนี้คดีนี้
ยังออกมาอีกมาก่อคดีอีก
เราได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเป็นผู้เสียหายอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่ถูกนายอนุสรขืนใจแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนะ
เธอบอกว่าเย็นสิบเก้ามกราคม นายอนุสรหรือว่าเสือโหยมาที่บ้านแล้วบอกให้เธอไปซื้อเบ็ดตกปลามาให้หน่อยจะไปตกปลาที่บ่อน้ำบ้านของเธอตอนนั้นเธออยู่
สาวอายุแปดขวบนะฮะซึ่งลูกพิการ ก็ขี่จักรยานยนต์ไปซื้อให้
แต่ระหว่างทางกลับบ้านนายอนุสรไปดักรอกลางทาง
แล้วก็พาตัวเธอไปที่ขนำนะฮะช่วงนั้นเป็นตอนกลางคืน
ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรเอาปืนจี้บังคับแล้วข่มขืนเธอ
ซึ่งเป็นการข่มขืนต่อหน้าลูกสาววัยแปดขวบที่พิการ
แต่ลูกเขาไม่สามารถช่วยอะไรได้
ตรวจร่างกายแล้วก็ไปแจ้งความนะฮะ รู้สึกกลัวมากตั้งแต่วันนั้นนะครับ
แวงไปหมด จนกระทั่งได้ข่าวว่านายอนุสรถูกจับได้แล้วก็สบายใจขึ้น
เขาก็ใช้ปืนจี้แล้วเขาก็ดึงกุญแจรถหนูยึดกุญแจรถไว้
แล้วเขาก็เอาปืนจี้แล้วเขาก็บอกว่าลุนรถเข้าไปในป่ารกนั้นอะ
หนูบอกหนูไม่ไปหนูจะกลับบ้านหนูจะพาลูกไปอาบน้ำ
เขาก็ไม่ยอมเขาก็ใช้ปืนจี้แล้วเขาก็ลุนรถเข้าไปในบ้านร้างนั้น
แล้วเขาก็ทำอะไรที่เขาต้องการแล้วเขาก็ให้เรากลับบ้าน
โดยที่ถามว่าจะบอกใครไหมหนูก็ด้วยความกลัวนะ
หนูก็บอกว่าเออหนูไม่บอกใครหนูบอกอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็กลับบ้านแล้วเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามหลังหนูมาเข้าบ้านมา
ตอนนี้ก็กลัวถึงว่าเขาจับไปได้แล้วแต่ว่ากลัวเวลาเขาออกมา
เขาจะแค้นที่เราไปแจ้งความอย่างนั้นกับเขาอะ
มีญาติคนหนึ่งของนายอนุสรบอกนะครับก่อนที่จะไปก่อเหตุข่มขืนลูกพี่ลูกน้องเนี่ย
คนนี้เนี่ยญาติบอกว่านายอนุสรมาขอผูกเปรย์นอนที่บ้าน
บอกว่าจะมาดักจับไก่ป่าตอนนั้นก็เป็นช่วงมืดแล้ว
แต่พอถึงช่วงมืดกลางคืนเนี่ยนายอนุสรไม่หลับไม่นอนเดินทั้งคืน
เดินจนญาติเขาไม่กล้าออกไปเข้าห้องน้ำ เพราะไม่รู้ว่าไปเสพยาไปหลอนอะไรมาหรือเปล่า
มารู้ข่าวอีกทีนึงก็คือนายอนุสรไปก่อเหตุข่มขืน
ญาติที่อยู่บ้านติดกัน แล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ตอนนี้แม้จะถูกจับได้แล้วแต่ญาติญาติก็ยังกลัวกันอยู่
กลัวว่าเดี๋ยวถ้าออกมาอีกเนี่ยเขาก็จะไม่ปลอดภัยกัน
เอาผ้าอะไรมาไว้ มาบอกว่านอนนี้สักคืน
มาต่อไก่ แล้วก็คันนี้ มันมา
แล้วก็กลางคืนมันไม่ใช่นอนนะมันไม่นอน
มันแต่ถึงเข้าบ้านเข้าออกเข้าออกแต่มันไม่ได้เอาอะไรไป
แต่ว่ามันไม่นอนเลยกลางคืนมันเดิน
ยายก็ขี่รถยายก็เดินอย่างนั้นแหละเดินทั้งคืนเลย
แล้วหนูก็กลัวหนู
แล้วก็ไม่เอาอะไรไปก็อาบน้ำ

มีอีกคดีหนึ่งนะครับคราวนี้เป็นผู้หญิงที่เมื่อวานเราก็เล่าให้ฟังนะฮะ
นายอนุสรหรือว่าเสือโหยนะครับพยายามจะเข้าไปข่มขืนเขานะครับ
ซึ่งพ่อของผู้เสียหายนะฮะ ผู้หญิงที่ว่าออกอุบายให้อาหารแมว
อืมอ่าแล้วก็รอดไปได้อะค่ะพ่อของผู้เสียหายบอกว่าโร่งจะอ่า
โล่งใจนะครับที่เสือโหยถูกจับได้แล้วแต่อยากให้รับโทษสูงสุด
เพราะไม่อยากให้ออกมาก่อเหตุซ้ำอีกหรือไม่ก็อยากให้แบบฉีดยาไปเลยอะ
ฉีดยาอะไรก็ได้ที่แบบออกมาแล้วข่มขืนใครไม่ได้อะเพราะที่ผ่านมาพอพ้นโทษออกมาแล้ว
หลาบจำก่อเหตุหนักขึ้นแม้แต่พี่น้องก็ไม่เว้นญาติเนี่ยเอือมระอาหมดแล้ว
ชาวบ้านก็หวาดกลัว ตอนที่รู้ว่านายอนุสรว่าเสือโหยอยู่ในพื้นที่
ออกไปกรีดยางกันยังไม่กล้า เสียรายได้ไปสิบกว่าวันเนี่ยนะ
ช่วงที่ยังไม่ถูกจับเนี่ยโอ้โหเสียรายได้ไปเยอะนะครับ
หวังว่าตอนนี้ก็จะได้อยู่กันอย่างปกติสุขสักที
เออก็ดีนะดีไหมถ้าใครก่อคดี

ขืนอะไรพวกนี้นะ นั่นน่ะสิ มันมีไหม
จับฉีดยาให้แบบฝ่อไปเลยออกมาจะได้ไม่ต้องก่อเหตุ
ตำรวจสอบปากคำแจ้งข้อหานายอนุสรสมบุญนะครับ
หมายจับสองคดีคือพยายามข่มขืนกระทำชำราวบุกรุกเคหสถานเวลากลางคืน
โดยขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย อันนี้ก่อเหตุเมื่อสิบมกราคมนะครับ
แล้วก็มีข้อหารักทรัพย์ก่อเหตุยี่สิบสี่มกราคม
อีกคดีคือข่มขืนเขาเนี่ยที่ก่อเหตุสิบเก้ามกราคม
กำลังรวบรวมพยาหลักฐานรอผลตรวจจากแพทย์ของผู้เสียหายนะครับ
แล้วจะไปขออนุมัติศาลออกหมายจับอ่า
แล้วก็จะไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติมตอนที่อ่า
ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลสุราชธานีเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปฝากขังนะครับ
ค่ะก็ต้องเอาให้หนักนะคะไม่ใช่ว่าติดแล้วออกมาอีกทีเนี้ย